คุณผู้ชมเคยเห็นเวลาที่เขาบอกว่าไล่ผีแล้วเอาหวายมาเคี่ยนใช่ไหม

อาจจะเคยเห็นในเรื่องเล่าในการ์ตูนในอะไรก็แล้วแต่

แล้วหมอผีน่ะเป็นหมอผีชาวเมียนมา

ผู้หญิงที่เขาบอกว่าโดนผีเข้าแล้วก็ไปหาหมอผีเป็นหญิงชาวเมียนมา

เพราะว่านี่คือเสียงสุดท้ายของเธอที่จะมีโอกาสได้ร้องค่ะ
คุณผู้ชม นี่ค่ะ เสียงร้องของผู้หญิงคนนี้น่ะด้วยความเจ็บปวดด้วยความทรมาน

ใช่เขาบอกว่านี่คือการไล่ผี
แล้วจริงมันจะมีคลิปช่วงที่แบบได้ยินเสียงหวายที่หวดลงไปบนตัว
พอฟังแล้วก็แบบเนี่ยยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเนี่ยเดี๋ยวลองขอดันเสียงตรงนี้หน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเธอก็ร้องอย่างเจ็บปวดนะคะ
ท้ายที่สุดเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้คือนางมาเนนวยอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวเมียนมา
ทำพิธีถอดของล้างคุณสัยไล่ผีกับหมอผีคือนายทูลไซอายุห้าสิบเอ็ดปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บางสะพานน้อยประจวบคีรีขันแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะ
นางมาเนนวยเนี่ยเสียชีวิตจากการโดนเคี่ยนนะ ดูบาดแผล ที่ร่างของเธออะโอ้โห ดูสิคะ
ว่าตอนเขี้ยนเนี่ยลงแค่ก้นเหมือนเวลาคุณครูทำโทษเด็กอะ
นี่ไม่ใช่เลย ทั้งตัวดอม นี่คือทั้งตัวเลย
หลังเกิดเหตุนะญาติไม่ได้แจ้งความกับตำรวจค่ะ
แต่เอาศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดราชประสงค์อำเภอบางสะพาน
ญาติบอกแบบนี้ว่านางมาเนนวยเป็นโรคความดัน
ก่อนที่จะมาหาหมอผีเนี่ยนะก็มีอาการไข้เล็กน้อย
ไม่คิดเหมือนกันว่าการรักษาจะถึงแก่ชีวิต
บางคนบอกว่านี่ไม่เรียกการรักษาเพราะอะไรอะ
เพราะว่าเขี้ยนจนตายแบบนี้ค่ะญาติไม่ได้แจ้งความก็จริง
แต่คลิปนะดอมคุณผู้ชมมันหลุดมาในโลกโซเชียลค่ะ
แล้วพอมันหลุดมาปั๊บตำรวจสพบังสะพานน้อย
แพทย์ก็ไปตรวจสอบว่าร่างนางมาเนนวยที่มีรอยเขียวช้ำห้อเลือดทั่วร่างกายเนี่ย
มันเกิดจากรอยหวายใช่ไหมแพทย์ก็เลยต้องอายัดหมอ
ตำรวจก็เลยต้องอายัดศพนะคะแล้วก็ส่งไปชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไป
และตำรวจก็ต้องไปนำตัวหมอผีน่ะมาสอบ
หมอผีก็รับสารภาพนะว่าใช้หวายตีตามร่างกายของคนตายจริง
เขาบอกว่าหวายอันนั้นเขาเรียกว่าหวายพระดอม
ตีเพื่อไล่ผีตีคนนี้ค่ะ
ถามว่าหมอผีตีไปทั้งหมดเท่าไหร่ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับว่าตีไปกี่ครั้งก็ก่อนหน้านี้คนที่เคยโดนผีเข้า
คนที่เคยโดนผีสิงก็มารักษา ผมก็รักษาให้หายทุกคน แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยวิชาที่รักษาเนี่ยนะเป็นวิชาที่สืบทอดมาจากรุ่นปู่
รักษามาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดจนตอนนี้ห้าสิบเอ็ดแล้วค่ะ
หวายอันนั้นที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ย
หวายพระเนี่ยยาวเมตรครึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะมารักษามาไล่ผีได้นะ
ต้องเป็นชาวเมียนมาเท่านั้นจะเป็นคนไทยมาแบบนี้ไม่ได้
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นางมาเนนวยตายจากการถูกรักษาไล่ผีแล้วเนี่ย
หวายพระอันนั้นเผาทิ้งไปแล้วค่ะ
นี่ค่ะเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาหมอผีคนนี้นะคะ

ซึ่งก็ได้รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็รับสารภาพคุมตัวไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ